ที่กระบี่นะครับท่านผู้ชมครับต้องตามความคืบหน้าคดีนี้กันหน่อย
ตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วหลังจากเมื่อยี่สิบเก้าสิงหาคม
ไปเจอศพหญิงสาวคนหนึ่งถูกทิ้งริมถนนข้างสวนปาม
ที่ตำบลเขาดินอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี
ก็ตรวจสอบจนพบว่าผู้ตายเนี่ยชื่อนางสาวสุกัญญาทองแท่น
ชื่อเล่นชื่อแพร่อายุสามสิบปีนะครับมาเช่าบ้านอยู่ที่แถวตะบนเขาดิน
เช่าบ้านอยู่กับสามีสองคนสามีคือนายธรรมนูลอายุสี่สิบเก้าปี
เขามีฉายาที่ชาวบ้านเรียกเนี่ยเรียกว่าบ่าวหน้าลาย
อีกฉายาหนึ่งคือพี่เสือสายโหด หลังจากเจอศพ ของ แพร่เนี่ยนะฮะ
แต่ว่าในบ่าวเนี่ยที่บ้านเช่าเนี่ยข้าวของนี่ขนหนีไปหมดแล้วนะฮะ
หลบหนีไปแล้ว นี่คือร่องรอยบาดแผลของผู้ตายนะครับ
เป็นนี่ฮะชาวบ้านที่เขามาเจอนะครับเขาก็แจ้งตำรวจนะฮะ
ว่าเจอศพนะครับ สพเขาพนมเชื่อว่าปมเหตุมาจากเรื่องหึงหวง
เรื่องชู้สาวนะฮะ เพราะว่าตัวในบ่าวเนี่ย
นี่บ่าวหน้าลายนะครับขี้หึงมาก คืออยู่กับผู้ตายเนี่ย
อยู่กับเมียเนี่ยไม่ให้เมียออกไปไหนไม่ให้คุยกับใครเลยนะฮะ
ให้อยู่แต่ในบ้านเช่าแล้วชอบทำร้ายร่างกายเขา
ซึ่งญาติญาติบอกว่าก็ถูกทำร้ายตั้งแต่คบหากันได้แค่หนึ่งเดือนก็ทำร้ายเลยนะครับ
ญาติก็ให้การว่าในบ่าวเนี่ยเคยขู่คนในครอบครัวนะครับ
แล้วก็ทั้งคู่ก็ย้ายมาเช่าบ้านหลังนี้แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ
ก็คือแพร่เนี่ยถูกพบเป็นศพนะครับ
หลังเกิดเหตุในบ่าวยังโทรไปบอกชาวบ้านนะครับว่ายิงเมียตายแล้ว
ตำรวจก็กำลังสืบสวนสอบสวนเพื่อติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ
แล้วก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับตัวในบ่าวด้วยนะครับมีเบาะแสว่าหนีไปอยู่แถวสุราชธานี
ทุกผู้ชมครับวันนี้ตำรวจได้เชิญตัวแม่ของผู้ตายนะฮะ
ก็เพื่อความชัดเจนแล้วก็ความสิ้นสงสัยทางคดีด้วยนะฮะก็ต้องตรวจสอบตามขั้นตอน ว่าเป็นนางสาวสุกัญญาหรือว่าแพรจริงๆ
ก็มาเก็บพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมนะฮะไปเจอเหรียญห้าเหรียญหนึ่งนะฮะเป็นเหรียญบาทนะครับ
ตกอยู่หนึ่งเหรียญ เชื่อว่าอาจเป็นการโยนเหรียญเพื่อสะกดวิญญาณ
หรือทิ้งเอาไว้เพื่อขอเข้ามาศพ หรืออาจจะตกอยู่ก่อนหน้านี้ก็ได้นะฮะ
แต่ตำรวจก็เก็บไปก่อนนะฮะ เพราะว่าเจอตรงจุดที่เจอศพเลยนะครับ
ตำรวจไปตรวจค้นบ้านเช่าที่ผู้ตายอยู่กับในบ่าวหน้าลายนะฮะที่หมู่สองตำบลเขาดิน
ก็มีที่นอนผ้าห่มหมอน อุปกรณ์เสพยาเสพติดนี่อยู่นะฮะ
มีรองเท้าผู้หญิงอยู่คู่นึงแต่ข้าวของอย่างอื่นถูกขนออกไปจนเกลี้ยงแล้วนะครับ
ชาวบ้านบอกว่า ทั้งสองคนเนี่ยเขาเช่าบ้าน เอาไว้ไม่กี่วันเองนะฮะ
โดยเดิมบ้านหลังนี้เนี่ยเคยเป็นของนางสาวสุกัญญาหรือว่าแพร่ผู้ตายนั่นแหละ
แล้วก็ขายบ้านไป จนกระทั่งเพิ่งกลับมาขอเช่าอีกครั้งหนึ่ง
พฤติการการก่อเหตุตำรวจเชื่อว่าคนร้าย
น่าจะลงมือยิงผู้ตายเมื่อยี่สิบหกสิงหาคมนะครับ
เพราะจากสภาพศพที่เจอศพ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะ
คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสี่วันนะฮะ
ทีนี้ย้อนไปยี่สิบหกสิงหาคมเนี่ยนี่ฮะ
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าแถว
แถวพื้นที่ที่เขาเช่าบ้านกันอยู่
ยังเห็นผู้ตายกับในเบานะช่วงเที่ยงนะฮะ

เบาขับกระบะสีขาวมาจอดข้างร้านขายของชำ
ใกล้กับบ้านเช่า แล้วแพร่นะฮะ
ก็ขี่รถมารับ ซึ่งแพร่ก็มีอาการเหมือนกับ เจ็บ ที่ขาด้วยนะฮะ
แล้วก็ใส่ชุดเดียวกับชุดที่เจอใกล้กับศพนั่นแหละนะครับ
ที่ทั้งสองจะพากันขี่รถจักรยานยนต์ออกจากร้านตรงนี้ไป
จากนั้นข้ามไปอีกวันเลยนะครับยี่สิบเจ็ดสิงหาคมช่วงสี่โมงเย็น
เบาหน้าลายขี่จักรยานยนต์มากับคนในครอบครัว
เพื่อมาเอารถกระบะที่จอดทิ้งเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
แต่แพร่ไม่ได้มาด้วยสุกัญญาหรือว่าแพร่เนี่ยไม่ได้มาด้วยนะครับ
เจ้าของร้านเขายังถามเลยนะฮะระหว่างนั้นเนี่ยว่าเอ้า
แล้วเมียไปไหนอะแต่ในเบาไม่ตอบ ขับกระบะออกไปเลย
แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย ตำรวจเชื่อว่า ผู้ตายน่าจะถูก
ในเบาเนี่ยยิงจนเสียชีวิตไม่ช่วงเย็นก็ช่วงค่ำ

แล้วยี่สิบเจ็ดสิงหาคมในเบามาเอารถกระบะ
ก่อนที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมช่วงเย็นๆค่ำๆ
จะไปเจอศพของแพร่นะฮะ
คุณวิมลวันไปที่บ้านของในเบานะครับ
แต่จุดเจอศพเนี่ยคือกระบี่นะฮะเข้ามาเช่าบ้านอยู่ที่กระบี่กัน
บ้านก็ถูกปิดไม่มีใครอยู่นะครับ
มีญาติในเบาที่อยู่แถวนั้นเป็นอานะ บอกว่า ยี่สิบหก สิงหาคม ในเบา กับแพรเนี่ยเขาใส่ชุดที่ เจอพร้อมกับเจอศพนั่นแหละมารับแม่ของในเบาไปอยู่ที่เขาพนมที่กระบี่
เนื่องจาก แม่ในเบาเนี่ยป่วยน้ำท่วมปอดเป็นเบาหวานด้วย วันนั้นก็ดูท่าทีปกติดีไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน
ส่วนนิสัยใจคอในบ่าวก็ เหมือนกับคนทั่วไปนะ เพิ่งคบหากับผู้ตายได้สองสามเดือน แล้วเขาก็พากันย้ายไปอยู่ที่
เขาพนมที่จังหวัดกระบี่ ผมไม่รู้ได้นี่ไม่รู้ได้เพราะการใช้ชีวิตครอบครัวผมผม รู้ไม่ได้ว่าเป็นเรื่อง ครับไม่รู้เรื่องนี้ไม่รู้ ครับ แต่ทำไม่ทำอยากให้อยากให้น้องเบาออกมาพิสูจน์ความจริงไหม ครับก็ น้องบ้าวที่ทำไม่ทำก็ให้มันให้มันออกมาพิสูจน์ตัวมัน มันไม่ทำก็ออกมาพิสูจน์
คุณวิมลวันก็ไปที่บ้านของแพร่นะฮะ
อยู่ตรงข้ามบ้านในเบานั่นแหละนะครับได้เจอกับน้องสาวของแพร่นะครับ
เธอบอกว่าสามโมงเย็นยี่สิบหกสิงหาคม วันนั้นพี่สาวมาขนของที่บ้าน
บอกว่าจะย้ายไปอยู่เขาพนมกระบี่ แต่สังเกตตามตัวของพี่สาวเนี่ยมีรอยฟกช้ำ
นะกกหูด้านขวานี่เห็นชัดเบ้าตาซ้ายก็เขียวช้ำวันนั้นพี่สาว
พูดเป็นลางบอกจะไปแล้วนะ จะไปแล้วไปเลยไม่กลับมานะ ยังคิด
ว่าแกล้งล้อเล่นก็ตอบกลับไปว่าถ้าไม่มาอีกเนี่ยหนูจะเล่นกับ
ใคร ต้องคิดถึงแน่เลย จนกระทั่งมาเจอข่าวเมื่อวานนี้ว่าเจอศพ
พี่สาว นี่ผู้เสียชีวิตนะฮะ เธอบอกเธอตกใจมากเสื้อผ้าที่สวมใส่ยัง
เป็นชุดเดิมที่มาเมื่อยี่สิบหกสิงหาคม คือเสื้อยืดสีเทากางเกงขาสั้นสี
น้ำเงิน สวมหมวกแก๊ป เชื่อว่าคงวันนั้นนั่นแหละที่ในเบาเนี่ย

เขาบอกว่าถ้าใครตุกปีเปลแม้แต่นิดเดียวเขาฆ่าทิ้งหมด
ก็ยิงมันก็มาแรงดีนี่ อยากบอกพี่แพรว่ายังไงบ้างล่ะถ้างั้นแบบ
เฮียบอกว่าคิดถึงมากอยากให้อยู่เล่นเหมือนเดิมตอน
ไม่คิดว่าอีเชื่อว่าเป็นแก้แต่ว่าว่ามันจำไอ
ว่าจะไม่ทำร้ายทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจหลานสาว
ซึ่งเขาบอกว่าเขารักแพร่มาก
พอเห็นหลานสาวมาเยี่ยมบ้านมีรอยช้ำที่ใบหน้า
ตอนนั้นยังคิดอยู่ว่าถูกในเบาทำร้ายหรือเปล่า

จะถึงขั้นเอากันจนตายแบบนี้
มันก็รับปากกับยายว่าเออมันไม่ทำ

เราก็มั่นใจว่าเราฝากชีวิตหลานไว้กับเขาได้ ค่ะ
ตรงคงจะเข้าอันนั้นไปจากนี้ เพราะว่าจุดเหมือนเดิมไป ตายจุดเดียวกัน

คงจะไม่คงจะไม่มอบ คงจะยอมตายเลย ทำไมอะทำไมคิด
เพราะเขามันคุณไม่ปกติ คงจะไม่ไม่มอบตัว คงไม่ยอม

ตอนนี้ศพของแพร่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลกระบี่นะครับรอการ
ชนะสูตรตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนนะครับถึงจะส่งมอบให้ญาตินะฮะ
ขณะเดียวกันการติดตามตัวในบ่าวผู้ต้องหาเนี่ย
ตำรวจก็ยังไล่ล่าตัวอยู่นะครับ ส่วนหมายจับเนี่ยเดี๋ยวรอ
ก็จะตรงกับในเบาหรือเปล่านะฮะหรือจะมีอะไรที่เป็นหลักฐานเพิ่มเติมได้อีกนะครับ
คาดว่าจะขอสารอนุมัติหมายจับได้ในเร็วๆนี้นะครับ